ชาวเราเพื่อนกันมาอัปเดตกันนะคะกับนี่เลยอาจารย์ไข่มาริโฮน่านะคะ
ล่าสุดค่ะสดร้อนเพิ่งควงอาจารย์ธนิตศรีกินดีค่ะ
งานนี้อุ้ยหวานเลยนะคะคุณผู้ชม คือว่ามันมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายค่ะต้องบอกว่าอาจารย์ไข่ปีนี้
อายุห้าสิบห้าปีแล้วคุณผู้ชมแต่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตทีไรโอ้โหฮึกเหิมมาก
แข็งแรงแข็งขันนะคะโดยหลังจากรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการต่าง
ในยุคกัญชาเสรีแบบนี้นะคะบอกเลยอาจารย์ไข่งานแน่นมาก
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะงานของอาจารย์ไข่เนี่ยค่ะแน่นเอียดยาวจนไปถึงสิ้นปีค่ะ
นี่ยังไม่นับงานที่แบบว่ามันค้างมาจากช่วงโควิดด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องผลงานเพลงนั้นนะคะอาจารย์ไข่ก็ยังทำอยู่ค่ะ
และล่าสุดฟังให้ดีค่ะอาจารย์ไข่เตรียมโปรเจกต์ขับขานเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
เพื่อนำเสนอสมุนไพรไทยผ่านบทเพลงให้ดังไกลไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะเอาไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ พวกผมในนามของศิลปินแล้วก็คือใช้
เสียงเพลงที่เป็น music marketing อย่างขลุ่ยอาจารย์ธนิตศรีกินดีนี่เป็นของไทยนะ นำเสียงนี้ไปทั่วโลกได้ ถูกไหมครับเราหน้าที่ของศิลปินก็
คือนำเสียงเพลงนำสื่อตรงนี้ไปบอกกล่าวแล้วก็มีความรู้ตามหลังกันไป คือล่าสุดนะคะเพลงของอาจารย์ไข่นี่ก็คือดังมากเลยนะคะ

ที่สำคัญนะคะก็ฟังแล้วมีความสุขมาก
ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้ทำให้ทุกคนยิ้มได้เสมอนะคะแต่ส่วน